เชื่อเรื่องดัชนีความร้อนที่กรมอุตุเขาบอกกันหรือเปล่า
ถ้าคุณเชื่อนะต้องระวังเพราะว่าวันนี้จะมีหลายพื้นที่

แต่ว่ามีเขตไหนบ้างมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้

คาดการณ์ดัชนีความร้อนหรืออุณหภูมิที่คนเรารู้สึกได้ขณะนั้นว่าร้อนแค่ไหน
ในช่วงสองในช่วงวันสองวันนี้คุณผู้ชมพบว่าวันนี้นะยี่สิบเมษายนดัชนีความร้อนที่อยู่ในระดับอันตราย
มีอยู่ที่เขตบางนาอยู่ที่ สี่สิบแปด องศาเซลเซียสครับ
ชนบุรีเนี่ย สี่สิบเก้าจุดแปด องศา และที่ภูเก็ต สี่สิบเจ็ดจุดหก องศาครับ
แต่ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ดัชนีความร้อนใน สาม พื้นที่ดังกล่าวทั้งเขตบางนา
แล้วก็ที่แหลมชะบังชนบุรีรวมไปถึงภูเก็ต
ดัชนีความร้อนจะแตะระดับ ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียสเลยครับ
กรมอนามัยเขาก็แนะนำนะให้ดื่มน้ำบ่อย
หลีกเลี่ยงชากาแฟน้ำอารมณ์และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ
จากเครื่องดื่มที่ต้องหลีกเลี่ยงแล้วที่บอกไป
ก็มีกิจกรรมกลางแจ้งช่วงนี้งดได้งดครับ
หลังสงกรานนี้ก็มีแนวโน้มจะมีคนติดโควิดเพิ่มมากขึ้นด้วย
และทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ร่วมกับ สี่ แอปพลิเคชันด้านสุขภาพ
เตรียมระบบการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ครับที่ใช้สิทธิบัตรทอง
และจะมีบริการจัดส่งยารักษาถึงบ้านด้วย
เฉพาะพื้นที่เขตกรุงเทพครับ
แล้วก็มีแอปหมอดีมีแอปคลินิกและแอป Saluber เอ็ม ดี ครับ
เข้าไปยืนยันตัวตนปรึกษาแพทย์ออนไลน์
แล้วคุณก็จะได้รับยาฟาวิพิราเวียหรือว่ายาโมนูพิราเวีย

แต่บริการจัดส่งยาถึงบ้านจะมีบริการเฉพาะกรุงเทพเท่านั้นนะครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องน่ายินดีครับหลังจากขึ้นราคาไปหลายรอบก่อนจะหยุดสงกรานเนี่ย
เช้าวันนี้ครับ ยี่สิบ เมษายนตีห้าที่ผ่านมามีผลแล้วนะคุณผู้ชม
โดยทางปตทและบางจากประกาศลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินลงลิตรละ สี่สิบ สตางค์ครับ
ส่วนกลุ่มดีเซลยังคงราคาเดิม
เท่ากับว่าเช้านี้โซฮอลเก้าสิบห้า ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ สามสิบหกบาทแปดสิบห้า สตางค์โซฮอลเก้าสิบเอ็ด ลิตรละ สามสิบหกบาทห้าสิบแปด สตางค์ อี ยี่สิบ ลิตรละ สามสิบสี่บาทห้าสิบสี่ สตางค์และ อี แปดสิบห้า ลิตรละ สามสิบสี่บาทเก้าสิบเก้า สตางค์ก็ลดลงทีละนิดทีละนิดแบบนี้แหละครับ